ช่วงนี้ก็ยังคงมีชาวบ้านสาธุชนเนี่ยนะคะทยอยกันเข้ามาที่วัดกันอยู่นะมีมาบ้างแล้วก็มานมัสการแล้วก็รดน้ำขอพรปีใหม่ไทยกับหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปประจำวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวพิจิตรด้วย แล้วก็มาทั้งคือมาทั้งทีเนี่ยก็จะต้องมาส่งน้ำ
พระครูวิมลศรัทธาธิคุณหรือที่ชาวพิจิตรเรียกว่าหลวงตาหมู เป็นเจ้าอาวาสวัดดงป่าคำนั่นเองนะคะท่านเป็นพระเกจิชื่อดังด้วยแล้วก็มาส่งน้ำท่านมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัวแต่ตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเรื่องของโควิด สิบเก้า มันระบาดอยู่ใช่ไหม บางทีถ้าเราจะทำบุญเสริมสิริมงคลอย่างเดียวมันไม่พอแล้วหลวงตาหมูท่านเจ้าอาวาสก็เลยให้ช่างฝีมือดีค่ะ ครับ อืม

เนี่ยก็สร้างความฮือหาให้กับเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนที่พบเห็นกันมากแล้วนะคะซึ่งท่านเจ้าอาวาทวัดดงป่าคำท่านก็บอกว่าพระพุทธรูปังพยาบาลที่สร้างขึ้นมาเนี่ยท่านได้นำเรื่องราวที่มีอยู่นะเป็นเรื่องราวที่มีอยู่ในพุทธประวัติมาสร้างขึ้นเลยนะคะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าดูแลพระพิสุที่ป
ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวตรงนี้มาสร้างกำลังใจให้กับชาวบ้านที่ต้องเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมนะจะหวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียวจะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราต้องพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความสบายใจมัน เป็นเรื่องของแบบ อืม